มีชายวัย สามสิบสี่ ปีคนหนึ่งได้ออกมาเรียกร้องถามหาความรับผิดชอบจากโรงแรมม่านรูดแห่งหนึ่งที่จังหวัดเพชรบูรณ์ที่ไปใช้บริการนะครับ
โดยเขาบอกว่าเข้าไปใช้บริการหลายครั้งกับแฟนสาวแต่ที่สุดแล้วก็ไปพบคลิปของตัวเองกับแฟนสาวขณะมีเพศสัมพันธ์ด้วยกัน
ถูกนำไปปล่อยนำไปเผยแพร่มากมายหลายคลิปนะครับ
เรื่องนี้ก็เลยต้องถามหาความรับผิดชอบจากโรงแรมที่ใช้บริการติดตามจากรายงานครับ
วันศุกร์ที่สิบเนอะผมก็ไปใช้บริการนะครับปกติ พอไปใช้บริการเสร็จปั๊บก็กลับมาห้อง
เช้าวันเสาร์ก็นึกยังไงไม่รู้จับโทรศัพท์มาแล้วก็เปิดไปที่ทวิตเตอร์
แล้วก็มาเจอคลิปนี้คือทั้งเป็นมีแค่เสียงก็มีแล้วก็มีภาพก็มี
คือเป็นเสียงผมพูดเสียงน้องเขาเสียงเหมือนผมรู้เลยว่าตอนนี้ผมทำอะไรอยู่อะไรอยู่ตรงไหน
มีมกรามีอะไรที่ผมไปครับคือมีตลอด
ปีนึงเลยเมื่อหกศูนย์ ใช่แล้วเนี่ยจะเข้าปีสองอะ
ชายวัย สามสิบสี่ ปีเล่าถึงที่มาของคลิปเฉาในโลกโซเชียล
หลังเขาและแฟนสาววัย ยี่สิบสี่ ปี เข้าไปพักที่โรงแรมม่านรูดแห่งหนึ่ง ในตัวเมืองเพชรบูรณ์ตั้งแต่ปี สองพัน
ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคมที่ผ่านมา เขาได้ไปใช้บริการอีกครั้ง
และรุ่งเช้าเขาได้เปิดทวิตเตอร์แล้วเจอคลิปของตัวเองมีเพศสัมพันธ์กับแฟนสาวตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กว่า หนึ่งร้อย คลิป
แต่ละคลิปที่ปล่อยออกมามีเพียงไม่กี่วินาที บางคลิปผ่านการตัดต่อทั้งหน้าตา สีผิว เสียง และบางคลิปได้ตัดต่อสีผ้าห่ม ผนังและรีทัชใบหน้า
แม้จะเห็นหน้าเขาไม่ชัดแต่ยืนยันว่านั่นคือเขาและแฟนสาวแน่นอนเพราะกล้องเหมือนจะโฟกัสไปที่แฟนสาวเพียงอย่างเดียว
หลังเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวเขาจึงตัดสินใจโทรศัพท์ไปถามเจ้าของม่านรูดที่ได้ไปใช้บริการ แต่อีกฝ่ายกลับขอที่อยู่และเลขบัตรประชาชน เพื่อจะนำไปให้ลูกน้องที่เป็นตำรวจตรวจสอบให้
ซึ่งเขามองว่าตัวเขาเองตกเป็นผู้เสียหาย แต่กลับถูกถามซักประวัติเหมือนเป็นคนทำผิดเสียเอง จึงนำเรื่องราวดังกล่าวร้องเรียนผ่าน
ลิปของเขาจำนวนมากเช่นกัน บอกว่าลองลองสมัครเข้าไปเพื่อให้โอนเงิน
แล้วพอผมโอนเงินไปก็มีคลิปผมอยู่ใน
เป็นกล้องจิ๋วอะพี่เพราะผมปิดไฟมันผมมองก็มองไม่เห็นอะ
แต่ทำไมมันออกมาได้ก็ไม่รู้
นั่งดูจออยู่ข้างในดีกว่าคนนึง

คือพอจะทำเหมือนว่าให้เราถ่ายเอง
เขายืนยันว่าจะดำเนินการให้ถึงที่สุดถึงคนที่ปล่อยคลิปของเขา
และเรียกร้องค่าเสียหายต่อสิ่งที่เกิดขึ้น
เพราะเขากับแฟนสาวได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก
แต่กลับโดนแต่ละฝ่ายบ่ายเบียงและข่มขู่ซ้ำ
จตุรวิทย์สวนเรืองถ่ายภาพ วัชรีดวงใส ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน